คุณผู้ชมคะเขตพระนครขนส่งสายใต้เดือดสุดเลยนะคะ
มีกระบะคันนึงไม่รู้ไปกินรังแตนจากไหน
ขับชนแท็กซี่แล้วหนึ่งลงมาเอาปืนขู่เขาอีก
ไม่พอขับไปเรื่อยเรื่อยถึงสะพานปิ่นเกล้าเฉียวมอเตอร์ไซค์อีกเป็นสอง
ลงมาเอาปืนขู่คราวนี้ไม่ขู่ธรรมดาต่อยด้วยทำร้ายเขาด้วยคุณผู้ชม

ลงทางฝั่งพระนครนะครับ อ่ารถเก๋งครับ ใช่ครับ ตอนนี้เขากำลังหนีไปแล้วครับ อ่า ตรงไปทางที่ อ่า ตอนนี้ผมกำลังขับตาม
ควันนี่ดำปึ๊ดเลยนะคะเนี่ยคนที่ใส่เสื้อสีขาวแขนยาวนี่แหละ
คือคนขับกระบะชื่อนายวศินนะคะเอาบอกก่อนแล้วกันว่าเขาถูกจับแล้วนะ
เพราะว่าตำรวจตำรวจสนพระราชวังเนี่ยไปสกัดจับได้นะคะ
ตรงแยกสามยอดที่เขตพระนครค่ะ
นายวศิลปอาจคงหารวัย ยี่สิบเจ็ด ปีก็คือผู้ชายที่สวมเสื้อแขนยาวสีขาวกางเกงยีนขาสั้นคนนี้แหละ
เขาเป็นชาวห้วยกระเจ้าจังหวัดกาญจนบุรีนะพื้นที่ที่มีน้ำผู้โซดาน่ะ นั่นน่ะ
ไปเจอเนี่ยตำรวจค้นตัวก็มีปืนนะคะจุดสามแปดศูนย์หนึ่งกระบอกมีซองหนังมีซองกระสุนมีมีดด้วยเจ็ดนิ้ว
จับกุมไปแล้วข้อหาพกพาอาวุธไม่ว่าจะเป็นปืนหรือมีดไว้ในความครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาตนะคะนี่สภาพตอนโดนจับเป็นแบบนี้
เข้าไปเฉียวแท็กซี่สีเขียวเหลืองคันหนึ่ง นายวศินคนนี้ก็หยุดรถลงมาแล้ว
ถือปืนมาในมือขวาข่มขู่แท็กซี่เลยบอกแน่จริงก็ตามมาสิ
แล้วก็ขับหนีไปถึงเชิงสะพานปิ่นเกล้าเอ้าไปชนกับมอเตอร์ไซค์อีกคันนึงค่ะ
นายธนวัฒน์อัครกิจวรสกุลเป็นคนขี่นะคะนายวศินก็หยุดรถลงมาทำเหมือนเดิมเลย
โชว์ปืนแต่คราวนี้ต่อยเขาด้วยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยทั้งต่อยทั้งอะไร
กระทั่งมีนายสถาพรหวังปัญญาเข้าไปห้ามดันถูกต่อยไปด้วยอีกคนนึงค่ะ
แถมยังไปถีบรถจักรยานยนต์เขาล้มอีกนะอะเอาเป็นว่าล่าสุดถูกจับแล้วนะคะ
เดี๋ยวคุณลองไปดูคลิปผลงานของตัวเองแล้วก็รับโทษไปตามสิ่งที่คุณทำก็แล้วกันนะ